กลับมาช่วงนี้ค่ะเอาให้มันหายคาใจกันไปเลย
หลังจากที่เมาส์กันมานานตกลงว่าซุกพริตตี้ซุกพริตตี้จริงหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยเขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็เปิดปากครั้งนี้เป็นครั้งแรก

คุณคือมันเรื่องยาวมากนะนักร้องพ่อลูกสองนะฮะ
ตั้มสุทนชี้แจงปมปัญหาครอบครัวของตนเอง
ที่กำลังชี้แจงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลสอกเขาบ้านแตกนะ
หลังจากคุณตุ๊กตุ๋นรจเลขเนี่ยโพสต์เศร้าผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะคุณ
โดยนักร้องหนุ่มก็ยอมรับว่าเออเขาทำผิดต่อภรรยาจริง
สาเหตุเป็นเพราะว่าความรักของเขาที่มีให้กับคุณตุ๊กตุ๋น

แม้จะไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามา
เขาย้ำตรงนี้นะว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามา
แต่ตั้มเองก็ยอมรับว่าสถานะสามีภรรยาไม่เหมือนเดิมแล้ว
พร้อมกับบอกด้วยว่าเพิ่งแยกกับภรรยาได้แค่สามวันค่ะ
ส่วนสถานะระหว่างเขากับคุณตุ๊กตุ๋น
คงยากที่จะกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
และแม้ว่าจะทำหน้าที่สามีที่ดีไม่ได้
แต่ขอทำหน้าที่พ่อที่ดีขอรับเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนค่ะ
แล้วไว้เสียงตั้มเนี่ยไว้ฟังตอนค่ำ

เราสรุปรวบยอดให้แล้วว่าตั้มพูดประมาณนี้นะคุณผู้ชม